ตำรวจจันทบุรีกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายสองคนที่ก่อเหตุวางระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ
แรงระเบิดทำให้ตู้เอทีเอ็มพังยับเลยนะครับแต่ว่าคนร้ายไม่ได้เงินในตู้ไป

กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีคนร้ายรอบวางระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมัง
ในซอยซึ้งพัฒนาสายห้าหมู่แปดตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
โดยแรงระเบิดทำให้เกิดประกายไฟและกลุ่มควันขนาดใหญ่พร้อมเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ
ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายแต่อย่างใดเหตุเกิดประมาณตีสองที่ผ่านมา
ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าหลังเสียงระเบิดเห็นชายสองคนสวมใส่หมวกโม่ง
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป นางเพ็ญทิวามลิผลประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังยืนยันว่า
ภายในองค์กรไม่มีปัญหาหรือความขัดแย้งใดๆ โดยตู้ดังกล่าวเพิ่งติดตั้งได้เพียง เจ็ด เดือนเท่านั้น
พบว่าระเบิดที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเป็นระเบิดแสวงเครื่องมีสะเก็ดระเบิดเป็นเหล็กเส้นตัด
ชิ้นส่วนทั้งด้านบนด้านล่างและด้านข้างรวมทั้งผนังปูนถูกแรงอัดจนเป็นรูขนาดใหญ่
จากการตรวจสอบตู้นิรภัยเสียหายเล็กน้อย คนร้ายไม่สามารถนำเงินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทภายในตู้ไปได้
ขณะที่กล้องวงจรปิดภายในอาคารพบว่าช่วงเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์วิ่งมาจอดบริเวณริมรั้วด้านหน้า
โดยคนร้ายนั่งซ้อนกันมาสองคน คนหนึ่งนั่งรอที่รถ อีกคนวิ่งไปวางระเบิด
และอาศัยช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่พักผ่อนลงมือ แต่ด้วยข้อผิดพลาดของเสียงระเบิดที่อาจจะทำให้คนร้ายตกใจ
รวมทั้งมีชาวบ้านที่ได้ยินเสียงจึงรีบออกมาดูแล้วหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
โดยไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียว
นายอนบเบนเจวันสมาชิกสภาเทศบาลตำบลซึ้งที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเล่าว่า
ช่วงนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังมากแต่นึกว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
โดยเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อน
เสียงแบบนี้ผมก็คิดว่าเป็นฟิวแรงสูง แต่แฟนก็บอกว่าเสียงมันดังนะ
ก็เลยอีกพักหนึ่งก็มีคนโทรมาบอกว่า มีเหตุผมก็เลยออกมา
ด้านถนนนี่ก็เมื่อคืนเศษจะเยอะกว่านี้
แต่เขาเก็บหลักฐานไว้ซะเยอะแล้ว
ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูธรขลุงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
ตามเส้นทางการหลบหนีเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน